ครอบครัวชาวไทยใหญ่ไปร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลา
บอกลูกชายมีอาการประหลาดเมื่อไปทำงานทาสีแล้วดันไปปัสสาวะใส่เจ้าที่เจ้าทางครับ

หมอปลาคะช่วยด้วยค่ะอาการเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
สงสารน้องนะคะเขาอยู่ข้างบ้านค่ะ
เขามีอาการแบบนี้เลยค่ะ
คือแบบไม่พูดไม่คุยตัวแข็ง คือแบบไม่รับรู้อะไรเลยอะค่ะ

แล้วคุณได้ยินไหมในคลิปบอกหมอปลาช่วยด้วยค่ะ

น้องมีอาการประหลาดยืนทื้อตัวแข็งไม่พูดไม่จากับใครเลยค่ะ
แล้วเขาบอกอีกนะว่าน้องคนนี้อายุสิบเจ็ดปีที่เป็นชาวไทยใหญ่เนี่ยตกกลางคืนออกไปข้างนอกด้วย
ครอบครัวเนี่ยต้องผัดกันคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เหมือนกับว่าเดินออกไปแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว

เอาล่ะวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องเอเลย

พื้นที่บ้านเขาอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระยองนั่นเอง
เมื่อไปถึงดูซิอาการหมอปลาเป็นยังไง
ทีมงานของเราจับตาดูทุกฝีก้าวของหมอปลา
เพราะเวลาอาการมาไม่ทันได้แสดงไม่ทันได้บ่งบอก
ก็ต้องรีบดูไม่งั้นเดี๋ยวเก็บภาพไม่ทัน
แล้วพอไปถึงเป็นยังไงโอ้ยหมอปลาเฉยไม่เจออาการอะไรเลย
แต่ก็มาเจอกับครอบครัวของเด็กคนนั้นไง
ที่เป็นชาวไทยใหญ่งั้นพูดคุยกันหน่อย
เมื่อยังไม่แสดงอาการอะไรใช่ไหม
พ่อของน้องที่มีอาการชื่อนายจามฮะ
เดินออกมาต้อนรับพูดคุยกับหมอปลา

ครอบครัวของเขาอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
สิงหาคมที่ผ่านมาตัวเขาและน้องเอ
ที่เป็นว่ามีอาการเนี่ยนะ
น้องเอนามสมมุติอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยนะ
พาลูกชายออกไปทำงานรับจ้าง

ตอนนั้นเที่ยงวันฮะลูกไปยืนปัสสาวะ

ซึ่งก็มีพระนะท่านเองก็ทักนะ
บอกไอ้หนูทำอะไรตรงนี้เป็นที่ตั้งของศาลเก่า

พอเห็นว่าลูกมีอาการคือแปลกเลย
พอมีอาการแปลกก็พาไปหาหมอธรรม
หมอที่มีความเชื่อเรื่องของศัยศาสตร์

หมอปลาขอดูหน่อยสิท่าทางเป็นยังไง
ออกมาข้างนอกแลบลิ้นให้ดูหน่อย
เฮ้ยต้องดูอย่างนี้แล้วเหรอ
ทดสอบไงว่ามีวิญญงวิญญาณไหมนั่งเหยียดตรง
แลบลิ้นออกมาลองหาวิธีต่างเพื่อที่จะทดสอบดูซิว่า
มีพลังงานมีวิญญาณมารบกวนหรือไม่
หมอปลาบอกแบบนี้ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ได้รู้สึก

ไอ้หนูวัยสิบเจ็ดเนี่ยแต่ก็ยังคุยไม่รู้เรื่อง
เหมือนกับว่าน้องไม่ยอมตอบอะไรเลย
สิ่งหนึ่งที่หมอปลาทำแล้วแปลกประหลาดกว่าที่อื่น
พยายามหยิกหยิกไปที่ร่างกายของน้องเขา
ให้น้องเขาพูดให้น้องเขาพูดเหมือนเป็นการหยิกเพื่อกระตุ้น
ดูสิว่าจะยอมพูดยอมคุยไหมครับ
ชื่ออะไรอะแกชื่ออะไรชื่ออะไรพูดมา
ซื้อสำลี สำลี ซื้อสำลี อ่าอ่าพูด

ถ้าเองพูดไม่ฟังมันก็ดึงไปเนี่ย พ่อแปลคนเดียว
ก่อนหน้านี้นี่เขาพูดแบบครับอะไรแบบ
ใช่ใช่ ก็คุย แบบเราปกตินี่แหละ ปกติก็

เขาบอกว่ากระตุ้นอย่างนี้สามชั่วโมง

มาหยิกมาจี้มาอะไรอย่างนี้
เอ้าสุดท้ายก็ต้องยอมพูดคุยกันแบบยังไงรู้ไหม แบบเป็นการส่วนตัวเหมือนประมาณว่าเนี่ยนั่งคุยเงี้ยคนมา แบบยังไง
เยอะน้องเขาอาย ไปคุยกันในที่ลับไปคุยกันส่วนตัวเปิดใจ
ไหนว่ากันยังไงสิ อารมณ์แบบนั้นเลยคุณชิสา
ไปเปิดใจคุณคุยกันข้างในห้อง
สุดท้ายเออยอมบอกยอมพูดฮะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องวิญญาณหรอกเหมือนประมาณนั้นน้องเอเขาอึด
เลยไม่ยอมพูดบางสิ่งบางอย่างนั้นออกมา

สรุปเลยนะเรื่องของน้องเอนามสมมุติเด็กสิบเจ็ดคนนี้ที่มีอาการ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของวิญญาณหรอก
ไอ้ที่บอกว่ามีอาการแล้วไม่ยอมพูดกับใคร
น่าจะไปเจอกับเรื่องของหัวหน้างานในวันที่ไปทาสี
เหมือนประมาณว่าหัวหน้างานมาต่อว่าบอกให้ทาสีไวหน่อย
แล้วน้องเอเขารู้สึกไม่ดีแล้ววันนั้นพอดีดันไปปัสสาวะข้างทาง
เหมือนกับประมาณว่าไปฉี่ใส่เจ้าที่เจ้าทางนะ
หมอปลาบอกเอาจริงเจ้าที่เจ้าทางแบบนี้ไม่มีหรอก
ถ้าเจ้าที่เจ้าทางเห็นคนมายืนฉี่ใส่แล้วยังจะอยู่กับที่ไม่ยอมหลบ
ก็แสดงว่าต้องเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ปัญญาอ่อน
ถ้าเราเป็นเจ้าที่เราจะให้มนุษย์ฉี่รถหัวเราเหรอ
จริงไหมเราต้องโดดหลบถ้าโดดหลบไม่ทันเนี่ย

และผมกล้าพูดว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีจริง
ก็บอกแล้วเด็กบางคนนะครับเขาเจอในสิ่งที่มนุษย์บางคน
ก็ฝากถึงบรรดาผีเจ้าที่นะ ถ้ามีจริงนะ

นี่หมอปลายืนยันตรงนี้ เจ้าที่ต้องมีสมองนะ เอางี้เลย
แหมไม่ใช่ไปยืนดูให้คนเขาฉี่ใส่
ถ้าคนจะฉี่แล้วก็หนีสิอยู่ทำไมอะ
ต่อจากนี้เอายังไงดีกับน้องเอ
เอางี้ละกันเดี๋ยวพาน้องเอไปโรงพยาบาล
เพื่อตรวจเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพจิตต่อ
เด็กเขาใส่ซื่อเด็กเขาบริสุทธิ์
บางทีมันไปเจอคำพูดบางคำที่

ไปกระเทือนสะเทือนใจน้องเขา

เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อคงต้องใส่ใจดูแล
พูดคุยเยอะค่ะทีนี้ก็อยู่ที่เรื่องของครอบครัวแล้วเนาะ
คำแนะนำให้คำปรึกษากันนะคะ